เรื่องนี้อีกเรื่องหนึ่งอยากให้คุณผู้ชมทุกคน

เพราะว่าเหตุการณ์แบบนี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับเราก็ได้
มิจฉาชีพเข้ามาในหลากหลายรูปแบบเหลือเกิน
คราวนี้เกิดขึ้นกับข้าราชการวัยเกษียณ

ปรากฏว่ามีคนเหมือนกับขับแซงมา
เป็นรถเก่งนะแล้วรถคันนั้นบอกว่า
รู้ไหมลุงลุงเนี่ยมาขับเฉียวรถฉัน

ทางด้านคนขับรถกระบะที่เป็นข้าราชการเกษียณ
ก็งงว่าฉันไปเฉียวตรงไหน

แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยคืออีกฝ่ายนึง

มีอยู่ทั้งเนื้อทั้งตัวแปดร้อยก็ให้ไปหมด
นะคะเนี่ยแล้วพอมานั่งนึกดูทีหลัง
เราไปชนเขาตอนไหนเราไปเฉียวเขาตอนไหน

อย่าควักกระเป๋าสตางค์จ่ายให้ไปก่อนเด็ดขาด
คือเหตุการณ์นี้ค่ะลูกของผู้เสียหาย
เขาก็ไปโพสต์เพื่อเตือนภัยสังคม
คนที่เจอเหตุการณ์ก็คือผู้ชายเสื้อสีฟ้าคนนี้นะคะ
ร้อยตรีนัฐกรพิรมศุกร์
เป็นข้าราชการทหารข้าราชการบำนาน
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าประมาณช่วงห้าโมงเย็นวันเสาร์
เขาก็ขับรถกระบะมาจากที่อำเภอนางรองที่จังหวัดบุรีรำ

พอขับมาถึงบริเวณบ้านระนามพลวง

คือขับแซงหน้ามาค่ะแล้วก็ชะลอ
พอทางด้านร้อยตรีนัฐกรทิ้งระยะห่างสักพักหนึ่ง

ปรากฏว่ารถเก๋งคันนี้ขับมาจี้ท้าย
จี้อยู่ สองสาม รอบอะค่ะ ตลอดระยะทาง สาม กิโล
ทางด้านร้อยตรีนัฐกรก็เลยรู้สึกแปลกแล้ว

กระบะคันสีน้ำเงิน
ยี่ห้อจำหมายเลขทะเบียนไม่ได้นะ
ขับมาประกบหลังไม่ยอมแซงค่ะ
ทั้งที่รถของร้อยตรีนัฐกรขับช้า
แล้วจู่รถคันนั้นเขาขับไปดักข้างหน้า

บอกว่าเนี่ยลุงลุงขับรถปาดหน้าลุงเฉียวหน้ารถเก๋งเสียหาย
แล้วก็เรียกค่าเสียหาย สี่พัน บาท
ตอนนั้นค่ะร้อยตรีนัฐกรงงอยู่
งงอยู่ว่าเอ๊ะไปขับปาดตอนไหน
แต่ว่าผู้หญิงคนที่เขาลงมาจากรถ
เขาก็เร่งให้รีบจ่ายเงินบอกว่านะ
มาเรื่องจะได้ไม่ถึงตำรวจลุงจ่ายมาเถอะ

มีติดตัวอยู่แค่แปดร้อยบาท
ผู้หญิงคนนั้นก็บอกอะงั้นลุงมีเท่าไหร่เอามา

ทีนี้ทางด้านร้อยตรีนัฐกรก็เลยรีบยกโทรศัพท์มือถือ
ถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็บอกกับครอบครัวว่า

แต่ผู้หญิงคนนั้นก็ฟัดกระเฟียดเลยค่ะคุณผู้ชมไม่พอใจ
ถ่ายทำไมลุงจะถ่ายทำไมเนี่ยแล้วมาถ่ายฉันได้ยังไง
ลบลูกออกเดี๋ยวนี้เลยลบลูกเลยลบรูปเลย
ใช่เสร็จแล้วคือเอาจริงนะ

ก็เอาตังค์ที่มีอยู่ในกระเป๋าทั้งเนื้อทั้งตัวแปดร้อย

แล้วผู้หญิงคนนั้นก็ขับรถออกไปเร็วเลยอะค่ะ ครับ รถหลังก็มาจี้ท้ายผม อีกคันหนึ่งสีเข้มๆออกน้ำเงินน้ำเงิน มาจี้ท้ายพอจี้ท้ายเสร็จปุ๊บ ผมก็จะจะให้เข้าไปเขาก็ไม่ไปก็ไม่ไปผมก็เลยขึ้นเองขึ้นเองผมก็ดูจังหวะว่างแล้วผมก็ จะลงจะเข้าซ้ายคืนเพราะเรา

แล้วเขาก็เรียกให้เราจบนั่นแหละอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ ไม่รู้ตัวไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าชนหรือ ไม่รู้

จนกระทั่งรถขับ ขับขับแล้วก็กดให้เราจอด
แล้วก็ให้เราเคลมเรียกสี่พันอ่า

มีพันหนึ่งเอามาพันหนึ่งมาให้หนูจะไปรีบไปอุบล
นี่แหละคุณผู้ชมคือกลับไปถึงบ้านเนี่ยนะคะทางด้านร้อยตรีนัฐกรก็เล่าให้ลูกเมียฟัง
แล้วก็มานั่งนึกดูว่ามันจะเป็นมิจฉาชีพไหมมาก่อเหตุตบทรัพย์หรือเปล่า
เพราะว่าหลายพื้นที่ก็เคยเจอแบบนี้แล้วนักข่าวของเราก็ถามร้อยตรีนัฐกรไปด้วยนะคะ
ซึ่งทางด้านร้อยตรีนัฐกรบอกว่าไม่แจ้งความหรอกเพราะว่าเสียเงินไปไม่เยอะ
แต่อยากจะเตือนคนที่ขับขี่รถโดยเฉพาะคนที่ไปไหนมาไหนคนเดียว
เป็นผู้เท่าผู้แก่ด้วยเนี่ยให้ระวังถ้าเกิดมันเฉียวชนกันจริงเนี่ย
แจ้งตำรวจเลยแจ้งประกันเลยอย่าจ่ายเงินให้ก่อนแบบนี้
เพราะว่ากลัวไงว่าไม่รู้ว่าอีกหน่อยมิจฉาชีพเขาจะมาทำอะไรอันตรายเราหรือเปล่า
แล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็ต้องดูว่าแก๊งมิจฉาชีพนี้คือมีทั้งรถสีขาวนี้ถูกไหม
แล้วมีรถกระบะด้วยคือไม่รู้ว่าเป็นพวกเดียวกันหรือเปล่า
คือรถกระบะที่ตามมาประกบจะมาพร้อมกับรถสีขาวหรือเปล่า
ทำทีทำท่าว่ามีการเฉียวชนแต่ว่าเป็นแก๊งเดียวกันหรือไม่
เรื่องนี้จริงคุณลุงต้องแจ้งตำรวจเนอะ

ใช่ค่ะเห็นทะเบียนรถชัดเจนด้วย